กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่สุดนะครับ
ที่ครอบครัวของย่าน้อยจากจังหวัดนครสวรรค์
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะสามารถคว้ากลับไปทำทุนได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวกันมาดีไหมครับ

คุยกันมาไหมคุยกันตลอดทางไหม
ว่าน่าจะตอบเรื่องนู้นเรื่องนี้คุยไหม?
คิดจนเดาไปจะจริงอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่า
มันก็อาจจะตรงคำถามอย่างที่เรากะมาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไง
เอาละก็ขอให้ให้ตรงนะ

ย่าครับเดี๋ยวเรามีคำถามทั้งหมดด้วยกันห้าเรื่อง
ย่าน้อยต้องเลือกก่อนว่าย่าน้อยเนี่ย
มั่นใจเลยว่าเรื่องนี้ย่าตอบได้แน่
ย่าเลือกเรื่องนั้นนะที่มั่นใจนะ
แล้วเก็บเรื่องทั้งหมดไว้ให้สมาชิกในบ้าน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง อำเภอท่าตะโก เรื่องที่สองซักผ้า เรื่องที่สามบ้านของเรา เรื่องที่สี่ภาษาไทยป ห้า เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

ย่าน้อยเลือกเป็นข้อแรกนะครับเรื่องอำเภอท่าตะโกครับ
น้อยเกิดจังหวัดอะไรครับ
เดิมเลยเกิดจังหวัดพิจิตร
ก็ติดกันกับนครสวรรค์เนอะไม่ใกล้ไม่ไกล
แล้วย้ายไปอยู่นครสวรรค์กี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่าปีแล้วค่ะมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
ไปอยู่เจ็ดขวบเลยแล้วอยู่ที่อำเภออะไรครับย่า
ปี อยู่อำเภอท่าตะโกเนี่ยค่ะ
แต่นี่อำเภอเฉพาะอำเภอท่าตะโกเนี่ยย่าไปมาทั่วยัง

ในอำเภอของเราเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง
ถ้ามีก็วัดหลวงพ่อผ่องก็ดังนะ
เกี่ยวกับเรื่องอำเภอท่าตะโกนี่แหละนะ
ย่าสมาธิดีนะถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อความใดต่อไปนี้ไม่ได้อยู่ในคำขวัญประจำอำเภอท่าตะโก
ตัวเลือกที่หนึ่งบึงบรเพชร
ตัวเลือกที่สองไทยทรงดำ
ตัวเลือกที่สามเขาโคกเผ่น
อยู่ท่าตะโกมาสี่สิบปีแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมย่าเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่นครจำคาครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับคุณย่า ค่ะขอบคุณค่ะ
ย่ายังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ครับย่าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เลือกตาแถว ค่ะ ปู่แถวนะ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ปู่แถวขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่องซักผ้าเรื่องบ้านของเรา
เรื่องภาษาไทยป ห้า เรื่องไทยรัฐทีวี บ้านของเราค่ะ
ทำไมเลือกเรื่องบ้านของเราให้ปู่แถวครับ ชอบซ่อนตังค์ไว้ตามบ้าน
แต่ย่าก็หาเจอไหม หาเจอค่ะ เอาละครับขอเชิญปู่แถวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แถวย่าเลือกเรื่องบ้านของเรานะที่ย่าเลือกให้เนี่ยเขามีเหตุผล
เพราะว่าปู่ชอบซ่อนเงินตามบ้าน
กลับไปนี่คิดว่าจะมีอีกไหมจะทำไหม

นี่จะบอกให้ที่อีกที่หนึ่งซ่อนได้นะ เห็นบอกที่บ้านเรามีปฏิทินป่ะ

ที่บ้านเนี่ยมีปฏิทินใช่ไหมฮะ มีครับ
เห็นบอกว่ามีปฏิทินและเป็นปฏิทินสวัสดีปีใหม่ด้วย

คำถามอยู่ตรงปฏิทินใบนี้แหละครับ
สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

คือรูปพระอาจารย์ท่านใด
ตัวเลือกที่หนึ่งพระครูสังคลักษณ์ชินรัฐ
ตัวเลือกที่สองพระครูนิมิตรโพธิวัฒน์
ตัวเลือกที่สามพระครูนิวิทย์ปุญญากร
ตัวเลือกที่สี่พระครูนิกร ปฐุมรักษ์
จำไม่ได้หลวงพ่ออะไรมันเก้าองค์ไม่รู้หลวง
พ่ออะไรมั่ง กะว่าจะเอาหาตังค์ไป
ซ่อนหลังปฏิทินที่ชายาเขาแนะนำมาเนี่ย

ตัวเลือกที่สี่พระครูนิกรปฐุมรักครับ

ปู่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเบิร์ตขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องซักผ้า

ขอเชิญน้องเบิร์ตมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เอิร์ทปู่เลือกภาษาไทยปห้าให้นะลูก

คำถามเกี่ยวกับข้อสอบภาษาไทยระดับชั้นป๕นี่แหละครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำราชาศัพท์และความหมายในตัวเลือกใดผิด
ตัวเลือกที่หนึ่งลิ้นพระชิวหา
ตัวเลือกที่สองฟันพระทน
ตัวเลือกที่สามจมูกพระชานุ
ตัวเลือกที่สี่คอพระสอ

ถ้าพร้อมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ข้อที่สามครับ อาชานุครับ
ตัวเลือกที่สามจมูกพระชานุครับ
พี่โบครับ ทำไมไม่เลือกน้องบอลล่ะครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่โบขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
ซักผ้าเรื่องไทยรัฐทีวี

พี่โบซักอยู่ทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
ขอเชิญพี่โบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่โบ หน้าที่ของเรามีอะไรบ้างอะลูก
มีล้างจานกับซักผ้าค่ะ

ซักผ้าใครมาช่วยมากที่สุด

แบงค์เนี่ยนะที่ลื้อของเก่งเนี่ยนะ

คอยช่วยยกตะกร้าผ้าไปตากค่ะ
สมาธิดีนะพร้อมไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ผ้าตะก้าหนึ่งแล้วก็มีกระมังผงซักฟอกด้วยนะครับ
แล้วก็มีกระมังใส่น้ำเปล่ามาสองกระมัง
แวนผ้าไม้แขวนเสื้อนะครับ
บ้านหนูมีกันทั้งหมดเจ็ดคนค่ะ
ซักผ้าหนูจะซักเสาร์อาทิตย์

สนุกดีซักกับน้องๆค่ะ

บอลด้วยเหรอ
สามคนค่ะ เอาละ
สามหนุ่มมานักเรียนมาเลยมาช่วยกันเร็ว
เอาอย่างนี้ผ้าในตะก้าเนี่ย

ด้วยความที่เราก็ต้องมีกฎกติกานะครับ
ว่าการขยี้ไม่ใช่เอาลงไปจุ่มแล้วเอาขึ้นเลย

ยี่ชิ้นละประมาณยี่สิบครั้งยี่สิบที
และส่วนน้ำเปล่าหนูลูก ขยี้สักสิบครั้ง นะครับ

แล้วพอขยี้เสร็จส่งให้พี่เบิร์ตขยี้อีกสิบครั้ง
แล้วก็บิดให้แห้งบิดเสร็จแล้วก็ส่งให้พี่บาสตาก ครับ
พอเอาผ้าสะบัดเสร็จแล้วใส่ไม้แขวนเสร็จถือว่าเป็นชิ้นที่หนึ่ง
ถึงจะเริ่มซักชิ้นที่สองนะลูกนะ
เพราะฉะนั้นต้องไวพอสมควรเลยล่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้องขยี้เลยนะ
แล้วนับไปด้วยนะลูกหนึ่ง สอง สาม สี่นะลูกรู้ไหม

มันง่วนกับการคัดผ้า
เอาชิ้นที่เออดูเลยชิ้นไหนที่เราเหมาะมือเราเอาเอาให้เลือกเอา

รู้เลยล่ะว่าชิ้นไหนซักชิ้นไหนบางชิ้นไหนหนา
นั่งเลยลูกฟังโจทย์กติกาให้ดีนะครับ
และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ซักผ้าจำนวนหกชิ้น

ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เร็ว
เออ

เร็ว
เท่าไหร่
สามตัวแล้วเหลืออีกสามตัวลูก
เร็ว
เร็ว

เร็ว
สมัคร

ทีมงานซักผ้ามืออาชีพเลยลูกเนี่ย

เอาละลูกเพราะฉะนั้นทำได้แล้วนะ
ตัวที่เรากำหนดเอาไว้นะลูกนะหกชิ้นนะ

ครอบครัวของป้าน้อยจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
จะสามารถพิธีโจทย์สี่ข้อได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ให้ซักผ้าจำนวนหกชิ้น
แล้วเอาขึ้นตากให้เรียบร้อยภายในเวลาสามนาที
มาเอาใจช่วยว่าน้องโบทำได้หรือไม่ได้ครับ

รับทราบ